พาคุณผู้ชมไปที่สมุทรปราการกันก่อนค่ะ
ข้างทางมันมีรถแท็กซี่คันหนึ่ง
ไฟไหม้ลุกโหมทั้งคันเลยค่ะ
ผัวเมียคู่นึงเขาขับรถผ่านมาตกใจค่ะ

สวัสดีครับ
อย่าเข้าใกล้นะเหมือนไหม้รถอะ

เอ๊ะ

ไปไม่ไปตรงนี้ อุ้ยเห็นไหมเห็นไหม

ไปไกล เป็นไง

เห็นไหมล่ะ ไม่เชื่อเมีย
คือความอะไรรู้ไหมความสามีความผัวอยากดูก่อน

เนี่ยคุณผู้ชมเมียเตือนแล้วไม่ฟังนะคะ
คือหลังขับรถมาเจอเพลิงไหม้แท็กซี่ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลย
ซี่จอดชิดอยู่ขอบทางด้านซ้ายนะ
ต้นเพลิงมันอยู่บริเวณท้ายรถติดถังก๊าซมาเหมือนกัน
คือฝ่ายหญิงเห็นมาแต่ไกลแล้วกลัวนะ
ก็เลยเตือนสามีบอกขับห่างขับห่าง
สามีบอกเมียเอ้ยใจเย็นมั่นใจหน่อย
พอขับรถผ่านไม่ทันไรปั้ง
ได้ยินเสียงระเบิดดังตามมาเมียก็เลยได้โอกาส
เห็นไหมเห็นไหม พูดไม่ฟังนะฮะ
หลังจากนั้นคาดว่าอาจจะมีฝ่ามือลงโทษไปนิดหน่อยหรือเปล่า

ทีมข่าวตรวจสอบพบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนสุขสวัสดิ์ค่ะ
ห่างจากสพพระสมุทรเจดีสมุทรปราการเพียงห้าสิบเมตร
มีคนบาดเจ็บสาหัสด้วยนะในเหตุการณ์ครั้งนี้
สอบถามไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นแท็กซี่จอดเฉยแล้วมันเกิดระเบิดตุ้มตั้มขึ้นมาหรือเปล่า
คืออย่างนี้คุณผู้ชมแท็กซี่นี่นะคะคุณพี่คนขับเนี่ยเขาขับมาจอดจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
ตามภาพเลยเขาลงไปกินข้าวที่ร้านอาหารอีสานแท็กซี่จอดอยู่ดีเลย
ใกล้แท็กซี่เนี่ยไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์รถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง
ชนกับกิตติยาขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
ทำให้รถมอเตอร์ไซค์ของนางสาวกิติยานี่นะ
ถลายไปเกือบกลางถนน
พุ่งตุ้มเข้าไปชนท้ายแท็กซี่ค่ะ
น้ำมันเบนซินที่ถือมาเนี่ยนะหกราดตัว
ประกอบกับรถมาเร็วคุณผู้ชมแรงเสียดสีมันมา
ก็เลยเกิดเพลิงลุกไหม้
แล้วที่สำคัญโอ้โหนี่นอนเจ็บเลย
ไฟคลอกร่างเขาค่ะทั้งตัวเลย
คือตอนชนปุ๊บเนี่ยเขาโดนไฟคลอก
เขาก็เลยพยายามจะกลิ้งตัวเองเพื่อดับไฟ
เห็นเลย แล้วทีนี้เขาบอกว่า
บาดเจ็บไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่โดนไฟนี่นะ
อาการสาหัสค่ะคุณผู้ชมกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกอบสามนะคะ
หลังเกิดเหตุใช้เวลาดับเพลิงสิบห้านาที
คุณดูสภาพรถใช้คำว่าซากแล้วกัน
ความเสียหายนอกจากรถแท็กซี่
ไฟมันลามเข้าไปร้านอาหารอีสานด้วยนะเล็กน้อย
รถจักรยานยนต์คันที่ชนท้ายเนี่ยไฟมอดทั้งคันไม่เหลือค่ะ
ส่วนรถแท็กซี่ยังเดชบุญนะเขาติดตั้งการ์ดติดตั้งแก๊สก็จริง
แต่ตัวถังมันยังไม่ได้ระเบิด

หลังจากนี้ค่ะก็รอให้ผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายอาการดีขึ้นก่อนแล้วกัน
ตำรวจสพพระสมุทรเจดีจะเรียกมาสอบปากคำดำเนินคดีต่อไปค่ะ
เหตุการณ์นี้น่ากลัวนะคะและจริงพี่คนขับแท็กซี่เนี่ย
บอกว่าเขาเพิ่งจะขับมาแล้วหิว
เห็นร้านอาหารอีสานก็จอดเทียบซ้ายปุ๊บ
กำลังจะก้าวขาลงจากรถตูมแบบไม่รู้ตัว

ยังเดชบุญสำหรับคุณพี่คนขับแต่ก็ขอให้คุณพี่มอเตอร์ไซค์

จะดูแล้วแบบเหมือนปรีเข้าไปชนกันแล้วก็เห็นไหม
คือถ้าไม่มีไอ้น้ำมันเบนซินแกลลอนน่ะ